คิดถึงไก่ผัดเม็ดมะม่วง

สวัสดีครับ ผมชื่อบาสครับ เป็นเจ้าของร้านโง่โภชนารุ่นที่ สอง ครับผม
ร้านโง่โภชนาของเรานะครับก็เปิดมาปีนี้ปีที่สี่สิบสองแล้วครับ

ทำจริงจังเลยก็คือประมาณ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วครับหลังจากเรียนจบ
ไม่เหมือนที่อื่นครับเราขายหมดทุกวันก็เลยสั่งใหม่ทุกวันมันก็จะสดครับผม
แล้วก็เราทำใหม่ทุกจานครับผมไม่ได้ทำทิ้งไว้ครับ
ก็คือสั่งแล้วเราค่อยทอดแล้วค่อยผัดทำให้ไก่ของร้านเราทำ
มันไม่นิ่มครับมันจะกรอบอยู่ตลอดเวลาครับ
นอกจากไก่ผัดมะม่วงก็จะมีผัดหอยลายครับ
เพาะปลาผัดแห้งต้มซุปเปอร์แล้วก็ยำปลาสลิด
เวลาอยากเปลี่ยนอะไรก็คือ คนหนึ่งที่ทำมาก่อนเริ่มต้นมาไม่เห็นด้วย
แต่เราคิดว่ามันดีกว่าเขาก็ไม่ฟังเราอยู่ดีครับ

ถึงจะข้อสรุปได้ครับผม

สามารถโทรสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์

ก็ให้ลูกค้าเข้ามารับคิวหน้าร้านได้เลยครับผม
ถ้าลูกค้าได้มาร้านโง่โภชนานะครับผม

เอางี้ไปที่ร้านเลยโภชนานะคะ